คุณผู้ชมครับดูตัวเลขจากการแถลงของสบคในวันนี้หน่อยนะครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด๑๙
วันนี้คุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค
ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงนะครับ
บอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ
จากต่างประเทศสี่สิบเก้ารักษาหายแล้วนะครับ

ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของไทยสะสมณขณะนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม ราย
วันนี้มีผู้เสียชีวิตสามสิบศพนะครับ
รวมผู้เสียชีวิตณขณะนี้ แปดร้อยหก ศพ
ผู้ที่ยังรักษาในโรงพยาบาลณขณะนี้ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด ราย
อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยหก รายนะครับ

ฉีดวันนี้รวมทั้งสองเข็มนะฮะ

สถิติผู้ติดเชื้อตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ยังแตะหลักพันนะฮะ ค่ะ

ผู้เสียชีวิตก็แตะสองหลักอยู่ทุกวันนะครับ
หญิงพิสมัยบอกว่าขณะนี้องค์การอนามัยโลกได้รับรองวัคซีน
กำลังติดตามตรวจเอกสารใบรับรองอยู่นะครับ
การรับรองวัคซีนโดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะ
ต้องเรียนย้ำว่าทางกระทรวงสาธารณสุขติดตามเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ข้อมูลกับท่านว่า
อย่างไรก็ตามเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุข
กำลังติดตามการยืนยันที่เป็นเอกสารนะคะ
เพราะว่าต้องเรียนว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาหลักฐาน
เพื่อสนับสนุนการออกใบรับรอง
ถ้าได้ข้อสรุปเนี่ยนะคะ
ทางสบคก็จะนำมารายงานพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดค่ะ
ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้
แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็น่าหนักใจนะครับ
สบคบอกว่ายังมีการเดินทางข้ามพื้นที่อยู่ตลอด
ในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบหก เขตพบ สามสิบสอง คลัสเตอร์
คลัสเตอร์ใหม่เนี่ยมีสองแห่งคือเขตทุ่งครุ

กับเขตบังแคร์เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุเอกชนสามแห่ง
ซึ่งติดมาจากผู้ดูแล
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอาการหนักอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้
นี่เป็นกลุ่มก้อนใหม่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะครับ